คุณผู้ชมช่วงนี้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ตลอดแนวภาคเหนือ แนวแม่น้ำยมเนี่ยถือว่าน่าเป็นห่วงมาก เพราะว่าน้ำท่วมที่เจอหนักๆเนี่ยคือภาคเหนือแล้วก็อีสานตอนบน ตอนนี้มันไล่ลงมาค่อนมาถึงภาคกลางแล้วนะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าพิศนุโลกกับสุโขทัยวิกฤตพอสมควรเลยค่ะ
พาไปดูที่สุโขทัยกันก่อนนะคะที่พื้นที่หมู่ห้าตำบลวัดเกาะอำเภอศรีสำโรง
มีกระแสน้ำจากแม่น้ำยมไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ประชาชนค่ะต้องอบพยพกันไปอยู่ด้านนอก
โรงเรียนก็ต้องประกาศหยุดเรียนไปสี่แห่งแล้วทั้งโรงเรียนอนุบาลศรีสำโรง
โรงเรียนประชาอุทิศโรงเรียนบ้านคลองตานวงเล็บกระจ่าง
แล้วก็โรงเรียนพุ่งหัวนะคะโดยเฉพาะที่ประชาอุทิศเนี่ย
ตั้งอยู่ที่หมู่ห้าตำบลวัดเกาะเลยขอหยุดการเรียนการสอนแบบไม่มีกำหนดค่ะ
เพราะโรงเรียนอยู่ติดกับสะพานข้ามแม่น้ำยมฝั่งตะวันตกจากตลาดศรีสำโรง
ไปที่บริเวณสี่แยกไฟแดงที่ตำบลบ้านไร่นะคะน้ำเนี่ยท่วมสูงกว่าเมตรครึ่ง
จะสองเมตรอยู่แล้วรถทุกชนิดสัญจรไม่ได้เลยค่ะ
ต้องอาศัยเรือท้องแบนเท่านั้น ซึ่งน้ำท่วมนี้กินพื้นที่ตั้งแต่สะพาน
ลากยาวไปจนถึงเกือบสี่แยกไฟแดงกว่าสามกิโลเมตรนะคะย้ำสามกิโลเมตรเลยนะ
ประชาชนที่อยู่บริเวณแนวตำบลวัดเกาะเนี่ยเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดพิษนุโลกนะคะเตรียมรับน้ำจากแม่น้ำยมต่อจากสุโขทัยแล้วค่ะ
มีการเตรียมการไว้นายชำนาญชูเที่ยงผู้อำนวยการโครงการชนรับประทานพิศนุโลก
ลงพื้นที่ที่ประตูน้ำคลองแยงมุมที่บ้านวังขี้เหล็กในอำเภอพรมพิราม
ติดตามสถานการณ์น้ำจากสุโขทัยอย่างใกล้ชิดเช้าวันนี้ค่ะ
วนน้ำจากสุโขทัยเนี่ยไหลเข้าสู่พื้นที่พิศนุโลกแล้ว
ที่แม่น้ำยมสายเก่าในอำเภอพรมพิรามก็เสี่ยงต่อเกิดต่อการเกิดอุทกภัย
แล้วก็น้ำเอ่อล้นตลิ่งนะคะเพราะคาดการณ์ว่ามวลน้ำก้อนแรก
น่าจะมีปริมาณกว่าหกสิบล้านลูกบาศก์เมตรอะค่ะ ซึ่งเส้นทางแม่น้ำยมสายเก่า
คลองเมมคลองบางแก้วในเขตอำเภอพรมพิราม
อำเภอเมืองแล้วก็อำเภอบางรกรรมเนี่ยแหละค่ะเบื้องต้นมีการผลักดันน้ำ
ก้อนนี้ลงสู่คลองน้ำธรรมชาติ เก้าสิบเก้า แห่ง และถ้ามีมวลน้ำเข้ามาเพิ่มมากอีก
ก็จะผันน้ำเข้าทุ่งตามโครงการบางรกรรมโมเดลที่สามารถเก็บน้ำได้มากกว่า ห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอแจ้งเตือนไว้เลยค่ะประชาชนในจังหวัดพิษนุโลก
เตรียมพร้อมขนของขึ้นที่สูงทันทีถ้าเกิดภาวะน้ำเอ่อล้นตลิ่งนะคะ
ต้องเตรียมรับมือไว้ประมาทไม่ได้เลยนะคะ
น้ำมาเยอะนะนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดู